โอ้โหสะดวกปลอดภัยบริหารเงินออนไลน์ได้อย่างดีเลยนะครับ
ก็เป็นแอปที่แนะนำให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
สวมใส่ในข้อมือของเราและเราจะใช้งานเนี่ย

ดังนั้นจึงมีการคิดค้นเทคโนโลยีนะครับ
โดยเทคโนโลยีนี้มาพร้อมกับสายรัดข้อมือที่มีสมาร์ทวอชสวมทับไว้
และมีแหวนอัจฉริยะสำหรับคอยควบคุมการสั่งการทำงานผ่านผิวหนัง
คลื่นความถี่สูงที่คอยตรวจจับไปมา

เพราะว่ามีระบบเซ็นเซอร์อยู่ติดที่แหวนนะครับ
ก็จะเป็นตัวช่วยบอกตำแหน่งที่สัมผัสบนผิวหนังได้
เสมือนว่าผิวหนังของเรานั้นกลายเป็นหน้าจอของสมาร์ทวอช
สามารถกดแล้วก็เลื่อนสั่งงานได้ทันทีอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะครับ
ถูไปถูมาตามผิวหนังของเราก็ใช้งานได้แล้วนะฮะ
โดยเทคโนโลยีที่มีความแม่นยำของระบบเซ็นเซอร์ถึงร้อยละเก้าสิบเก้า
แต่ตอนนี้ยังไม่มีแผนวางจำหน่ายนะครับ
เพราะยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานั่นเองนะครับ
ถ้าออกมาใช้จริงสะดวกสบายนะครับ
ต้องจ้องมองจอของสมาร์ทวอชนะฮะ